ไม่รู้หมอลำมันลองแบบไหน

ระวังให้ดีนะคะหมอลำบุกนะจ๊ะ
เป็นยังไงคะ ล่าสุดสนั่นสะเทือนกลางลาดพร้าวไปเลย
เพราะว่าวงนี้มาค่ะคุณผู้ชมนะคะ
หมอลำอีสานนครสินหมอลำน้องใหม่

เรียกว่ามาแห้งไหลอีกเรื่องโอ้แต่พูดภาษากลาง
เรียกว่ามาแรงจริงค่ะสำหรับหมอลำน้องใหม่วงอีสานนครศรีที่ตอนนี้ส่งหมอลำรุ่นใหม่หน้าใสวัยไอดอลค่ะ

วงนี้หลายคนคุณผู้ชมดิฉันไปแอบส่องมานะคะ ตาลายเลยค่ะ น้องนุกเกอร์กฤษกร
หัวหน้าวงเคลียร์หน่อยค่ะพาลูกวงบุกเข้ากรุงค่ะ
เปิดเวทีที่บาร์ใจกลางห้าแยกลาดพร้าวไปเลยจ้า
แล้วคุณผู้ชมดูภาพเองหน้าจอนะคะ การแสดงโชว์ของคณะนี้นะคะ ต่อให้อยู่ในร้านอาหารแต่ความอลังการ
แสงสีเสียงชุดนักร้องแดนเซอร์เวอร์วังมาก

ขนนกก็มีเพชรวิบวับก็มา
ที่สำคัญเพลงมันจัดเต็มไปรถนะจ๊ะ

แต่พอมาตรงนี้เราก็ได้เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง

แล้วเราอาจจะมีเดินลงมาทักทายแฟนอะไรอย่างนี้

หรือว่าสิเป็นคนเจนใหม่เองที่ที่มีความสนใจ
มีมีใจฮักในหมอลำนะครับเปิดใจนะครับ

นนกับจุ๋ยเดี๋ยวเขาจะมารายการเราตัวเป็นหล่อแท้สิบแปดสิบเก้าอุ้ยน้ำลายหกน้ำลายเฮียนะคะ
และอย่างที่บอกไปนะคะวงนี้เขามีดาวสุดหล่อนั่นก็คือนุ๊กเกอร์กฤษกรคนนี้หล่อมาก
หลอดกล้าวใจเพราะว่าเขามีหนวดด้วยอุ้ยตายแล้วลูกนะคะ
คนนี้นอกจากจะร้องเพลงเพราะจนถูกใจแม่ยก เอฟ ซี แล้วนะคะ
เรื่องราวความรักก็น่าจับตามองค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวไงกุ๊กกิ๊กกับเก่งทาชยานี่ไง
ล่าสุดนุกเกอร์ออกมาเบรกความสัมพันธ์เลยนะคะ
ความสัมพันธ์ว่าไม่พัฒนาแล้วมันเป็นเพราะเหตุใด
คือคุยกันเป็นพี่น้องมากกว่าครับ
เพราะว่าด้วยเราไปเจอแบบคอมเมนต์ที่มันไม่โอเคนะครับ

แล้วก็ไม่ได้แบบทิ้งกันไปเลย
ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันให้คำปรึกษากันอยู่

ที่อยู่วงการบันเทิงวงการดารามา

แต่ว่าอนาคตข้างหน้ายังไง
ผมก็ต้องมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว

เราอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกครับ ต้องลดเสน่ห์ต้องลดเสน่ห์ให้น้อยลง บอกว่าแบบว่าไม่จะได้ไม่ยังไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย อืมไม่รู้เหมือนกันนะผมก็
ผมปกตินะ เสน่ห์แรง ไม่รู้กัน แม่ อะไรนะ อะไรจ๊ะมีความหวังเหรอ อะไรอะ
เป็นหวังที่จะต้องหวังหวังว่าจะไปลำแล้วก็ขอบอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำ

กี่อารมณ์นะปวดหัว ไม่แต่น้องก็หล่อเนาะเออแต่ก็เหมือน

ไม่เป็นไรเราเชียร์ เก็บไว้เป็นความฝันพี่แจ๊คนะ